สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
เป็นอะไรเจาะคอมาเหรอ
ไม่ใช่กำลังจัดให้มันแบบว่าเข้าที่เข้าทางหน่อย

โอเคโอเคเอาเรื่องผมเรื่องแรกเลยนี่
วันนี้วันนี้วันหยุดเนอะรถว่างเชียว ใช่แต่ฝน
แต่ฝนตกฝนตกฝนตกนะครับ
เอาละฮะก็คือเป็นเรื่องของ น้องก๊อฟนะครับแล้วก็น้องมินนะครับ

เป็นน้องที่ขับรถตกลงไป

นะครับคือตอนนี้เนี่ยนะฮะจากกรณีที่นายพักกพลนะฮะ

แล้วก็นางสาวธิวาดีหรือว่าน้องมินนะฮะอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะครับ
ที่อเมริกาขับเก๋งไปที่อุทยานแห่งชาติ

เสียหลักนะฮะพุ่งชนราวกั้นริมถนน
ตกลงไปนะฮะที่แก่งหินนะฮะ
ในลำทานใต้เหวลึกเลยคุณผู้ชมครับ
เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถกู้ซากรถเพื่อค้นหาร่างของทั้งสองได้
เนื่องจากหน่วยกู้ภัยให้เหตุผลว่าสภาพภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวย
นะฮะแล้วก็กระแสน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวนะครับอยู่ในระดับอันตราย
สำหรับทีมกู้ภัยนะที่ลงไปกู้ซากรถ
ก็เรียกว่าขณะที่สื่อมวลชนในอเมริกาแล้วก็ไทยต่างให้ความสนใจ
นะฮะนำเสนอข่าวนี้กันใหญ่เลยนะครับ
ที่จะช่วยประสานงานนะครับเรื่องการเก็บกู้ซากรถ
แล้วก็ร่างของทั้งสองนักศึกษา
โดยมีการติดต่อกับนางมิเชลปาสติล
ซึ่งมีความคุ้นเคยกับชุมชนไทยเป็นอย่างดี
ตัวแทนชุมชนไทยจึงขอให้หน่วยช่วยประสานงาน

ซึ่งนางมิเชลนะครับได้ติดต่อนะครับให้กับนายธานีแสงรัฐ
นำครอบครัวของสองนักศึกษาไปพบ
แล้วก็หารือกับนายนาธานมักซิส
กรรมการบริหารเขตเฟสโน
นะฮะนางมากาเร็ดมินนะฮะเป็นในอำเภอเมืองเฟสโน
แล้วก็ร้อยโทเคที่เคอร์ติส
ที่เป็นหัวหน้าหน่วยค้นหาและกู้ภัย
ของสำนักงานในอำเภอเมืองเฟสโน
เพื่อรับฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการวางแผนกู้ซากรถ

แล้วก็นางมิเชลได้ร่วมพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์
บอกว่าเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
ทำให้ทั้งในครอบครัวเขาสบายใจมากขึ้น
แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีข่าวนะฮะอีกอันหนึ่ง

เขาบอกว่าในไทยรัฐเองลงเลยนะฮะ
เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหานะครับตอนนี้ช็อกนะครับ
พบป้ายทะเบียนซากรถสองชาวจีน
ขับหายไปซ้ำจุดเดิม
ของสองนักศึกษาไทยตกเขา
โดยผู้สื่อข่าวไทยรัฐที่อเมริกา
รายงานความคืบหน้านะครับหลังได้สำรวจเส้นทาง

ที่นักศึกษาไทยขับตกเขานะครับ
พบว่าค่อนข้างอันตรายมากคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตกอยู่ในพุ่มไม้จึงนำกลับไปตรวจสอบ
และพบว่าไม่ใช่ป้ายทะเบียนนะฮะ

รุ่นปี สองพันสิบสอง ของนักท่องเที่ยว
สามีภรรยาชาวจีน
เช่าขับเหรอคะ นะครับ
ที่ชื่อว่านายอี้หนานหวังนะฮะวัยสามสิบเอ็ดปี
และนางเจียส้งอายุสามสิบปี
ซึ่งได้รับแจ้งว่าหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวันที่ หก สิงหาคม

นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนรถยนต์จำนวนนึง
แต่ยังต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นของรถฟอร์ดโฟกัสหรือไม่
โดยจะค้นหาร่างของชาวจีนคู่นี้

เพื่อกู้ซากของนักศึกษาชาวไทยไปพร้อมกัน

เพราะว่าหน้าผามันก็ชัน

เมื่อกี้ที่เราเห็นที่เขาถ่ายมาให้ดู
ถ้าหากว่าอันนั้นก็แสดงว่า
เพราะรถไม่ได้ค้างโขดหินแบบนี้

ต้องกระแทกแบบ ใช่ก็คงจะกระแทกอย่างแรงนะฮะ

สามอาทิตย์น่ะ

ของของน้องของน้องคนไทยก่อน

ต้นไม้แบบสวยงาม

ไม่รู้เขาบอกว่าเวลาคุณหนุ่มอ่านข่าว

แต่อีกคันนึงไปอยู่ที่ไหนล่ะ สี ขาว แล้วก็เลยสงสาร อ๋ออันนี้ไม่รู้แล้วอันนี้ไม่รู้แล้วคงจะ ไม่ได้ ไม่ได้ เหวี่ยงแล้วไปอยู่ตรงกลาง ถนนอย่างเอ้ย ตรงกลางขอเอออีกอีกข่าวหนึ่งนะคะที่มีข่าวว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งหายไป ก็นี่ไงล่ะก็นี่ไงไม่รู้อะมันก็อาจจะไป มุด มุยอยู่ตรง ไหนสักที่เออใช่ไม่ได้อยู่ในกลางในไอ้น้ำอะ ลำธาร อ่าฮะ
แล้วก็พ่อแม่เนี่ยตามหามาสามปีนะฮะแล้วก็แฟนนุ่มเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
ตอนนี้ค่ะจับได้แล้วนะฮะวันนี้เนี่ยนางพัชรีปิ่นทองและนายวิชาผลิผลแม่พ่อแม่ของน้องพลอยน้องพลอยนรินทร์ผลิผลนะฮะ
พร้อมญาติญาติเดินทางไปสถานที่เกิดเหตุซึ่งเป็นที่ที่เผาศพน้องพลอยจากคนร้ายซึ่งเป็นแฟน
คนที่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะฮะ
ระหว่างการค้นพบค้นพบเนี่ยนะฮะที่เหลือเนี่ยมันสามปีแล้วนะ
เหลือแต่เศษลวดกับยางรถยนต์จำนวนหนึ่งที่ถูกเผาแล้วนี่แล้วก็แล้วก็น้องแม่ก็บอกว่าแม่มาช่วยลูกแล้วนะ
จะกลับบ้านมาอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วคือทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยนะคะ
ส่งไลน์ไปทุกวันหวังว่าลูกจะตอบ
คือไม่รู้ว่าหายไปไหน พ่อเองก็ออกตามหาไม่รู้เลย
แล้วแฟนซึ่งเป็นทหารอยู่ลบบุรีเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้ไม่ได้เจอ
ปรากฏว่าตอนนี้นะฮะได้เจอความได้ได้แล้วคนนี้มามา
เขาชื่อสิบเอกพลกฤษเป็นทหารปืนเป็นทหารปืนใหญ่
อยู่ที่จังหวัดลบบุรีนะฮะหรือว่าคุณเอสหรือนายเอสนายเอสเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยขัดใจกับน้องพลอย
เพราะว่าตัวเองจีบน้องพลอยอยู่แล้วน้องพลอยตีตัวออกห่าง
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมารู้ว่านายเอสมีภรรยาแล้ว
เขาก็ตีตัวออกห่างก็เลยโมโหเรียกขึ้นมาเคลียร์บนรถ
แล้วปรากฏว่าต่อสู้กันบนรถนะอย่างนี้คือทะเลาะกัน
แล้วก็ตามที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าพลอยเนี่ยกระโดดลงไปเองตอนแรกนะ
แต่หลังสุดเนี่ยก็คือไม่ใช่ทำร้ายจนกระทั่งบาดเจ็บ
หัสแล้วก็เห็นว่าบาดเจ็บขนาดนี้ก็เลยปกปิดด้วยการเอาไปเผา
แล้วก็ไปบอกพ่อแม่ว่าไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง
จนสามปีนะฮะก็ไปมอบตัวเองเพราะว่าหลักฐานต่างก็กระชับกระชับเข้ามา
แล้วหนีไปอยู่ไหนหนีไปอยู่กับภรรยาซึ่งนั่นแหละ

คือเรื่องนี้จริงนะเหตุนี้เกิดมาสามปี

ตั้งแต่พฤศจิกายนปีห้าเจ็ดที่พ่อแม่ไปแจ้งความไว้นะฮะ

ตัวแล้วใช่ไหมแม่เขาเชิญยันกลับบ้านคือแบบโหดอะ
ดูแล้วโหดพ่อกับแม่แบบเจอเรื่องอย่างนี้
เขาก็มีความหวังตลอดเวลาสามปีว่าเดี๋ยวลูกจะกลับมา

คือคุณแม่ส่งข้อความหาลูกสาวตัวเองทุกวัน

ส่งทุกวันว่ากลับมา

คุณแม่ก็รอที่จะได้ลูกกลับมาเพื่อจะกราบเท้าคุณแม่ในวันแม่
สุดท้ายเนี่ยนะฮะคือผมเคยได้คุยกับคุณแม่

คุณแม่คิดว่าลูกสาวยังมีชีวิตอยู่ไหม
คุณแม่บอกว่าเชื่อว่ายังมีอยู่

แต่วันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะปรากฏขึ้นแล้วล่ะ

ตั้งแต่ก่อนที่จะเจอลูกสาวจนกระทั่งวันนี้พอมาทราบเหตุ

แล้วตอนนี้รู้สึกว่าความคืบหน้านะฮะ
เห็นว่าวันพรุ่งนี้จะมีการแจ้งความนะครับ
กับพ่อของผู้กระทำความผิดคนนี้ของนายเอสเนี่ย

ถูกต้องนะครับเพราะว่าเหมือนลักษณะที่ว่า

ปกปิดนะครับแล้วก็เมื่อก่อนนี้นายเอสเนี่ยนะฮะ
เวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะชอบพยายามโชว์ว่าตัวเองเนี่ย
เป็นลูกของคนที่ค่อนข้างจะมีตำแหน่งใหญ่โตนะฮะ
โดยการที่จะเอาเสื้อของพ่อเนี่ย พาดไว้ข้างหลังรถ
เวลาขับไปไหนตำรวจเปิดเห็นปุ๊บก็ปล่อย

กับทางทนายของแม่เนี่ยสงสัยว่าเวลาไปไหนมาไหนแล้วตำรวจไม่กล้าที่จะตรวจ
อะไรก็ตามแต่เป็นเพราะว่ามีเสื้อของพ่อเนี่ย เอามาเป็นยันกันการตรวจซะ นั่นไง เอาไว้

มีค่ะแล้วไปโมโหหญิงสาวที่เขา

มึงทั้งบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หลังจากนั้นก็มาดักรอที่หน้าทำงานของน้องพลอยเขา ไม่ได้
ตัวขึ้นรถ หายไป อ่าตัวขึ้นรถไป

คุณจอมขวัญจะพาทางคุณแม่
แล้วก็ทางทนายนะฮะมานั่งคุยกันทนาย รณรงค์ นะครับว่าอืมอืมอืม
สรุปนะวันนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง

มาเรื่องนี้ค่ะก็เมื่อวานนี้นะครับ

บำเพ็ญใต้ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ
วัย แปดสิบสี่ ปีนะคะซึ่งเป็นคุณแม่ของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่นะคะ

ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชะลาเมื่อเวลาประมาณตีสามห้าสิบห้านาที

นะคะณโรงพยาบาลวิพารามพัฒนาการ
ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของนักแสดงหนุ่มชื่อดังนะคะ
แล้วก็คนในครอบครัวโดยก่อนหน้านี้ค่ะ
คุณแม่ของนักแสดงหนุ่มเนี่ยเสียชีวิต
แล้วฟื้นขึ้นมาอีกครั้งราวกับปฏิหารกันเลย
แต่ว่าเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วันก็เสียชีวิตลง
โดยที่ไม่มีปฏิหารใดทั้งสิ้นเกิดขึ้น
ส่วนกำหนดการพิธีต่างนะคะ

ตั้งแต่วันที่สิบสามไปจนถึงวันที่สิบแปด
สิงหาคมเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
ซึ่งวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมก็จะสวดสองรอบค่ะ
เพราะว่างานศพให้สวดเป็นเลขขี้
วันศุกร์เลยต้องสวดเพิ่มอีกรอบหนึ่งค่ะ
เพื่อที่จะให้ครบเจ็ดรอบ
ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมก็จะมีพิธีชาปนกิจ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นนี่แหละค่ะ
หลังจากที่ได้ตั้งใจจะลอยอังคารคุณแม่ที่ อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีซึ่งก็เป็นที่เดียวกับที่เคยลอยอังคารของคุณพ่อ
คุณหนุ่มสั่งว่าอยากที่จะเก็บเอาไว้ด้วยเหมือนกัน

ด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วปฏิหารก็ไม่มีจริง

โอเคนะฮะกลับมาคุยกันต่อกับข่าวใส่ไข่ อะไรล่ะ ของผมก่อนเลยนะ อีสาวเลยสุดทนเผาชุดชั้นในทิ้งหลังโรคจิตลักไป มา ของคุณก่อน ใช่
เอาเรื่องแบบนี้ไหมผมอ่านมันสมควรเนี่ยพี่ไม่มีใช่ไหม
เพราะพี่ชอบโนบรา จริงเหรอ โนบราไหมวันนี้โนบรา อ๋อใส่เสื้อกล้าม จะบ้าเหรอมี มันจะไม่มี มีใส่เสื้อกล้าม หุ่นเขาเสียหุ่นเขาเสีย ผิวเนียนเนียน
โอเคนะฮะโจรโรคจิตนะฮะอุ้ยเขาเขียนว่าโจรโรคจิตหงุดเงี้ยวในอารมณ์คืออะไร
จริงเนี่ย ไม่ต้องกลับเลย กรุณาเลยไปเลย
แล้วก็ยกทรงของหญิงสาวนะครับที่อำเภอปากชมไปสูดดมถูไถสำเร็จความไข้

ก่อนที่จะเอาไปแขวนไว้ตามกิ่งไม้ต้นลำไยในสวน
ทนไม่ไหวต้องเอามาเผาทิ้งนะฮะ
ร้องผู้ใหญ่บ้านเร่งตามหาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยด่วนนะครับ
เรื่องนี้นะถูกเปิดเผยมานะครับเมื่อวันที่สิบสามสิงหา
ผู้สื่อข่าวนั้นมีการรายงานบอกว่ามีสาวเมืองเลยสุดทน
โรคจิตขโมยชุดชั้นในผู้หญิงมาสำเร็จความไข้ในสวนลำไยของตนเอง
สร้างความโมโหเจ็บแค้นนะฮะเอาชุดชั้นในเผาทิ้ง
พร้อมโพสต์ประจานใน เฟซบุ๊ก นะครับชื่อจีจี้ไทยเลยนะครับ
สร้างความฮือฮาใน เฟซบุ๊ก แล้วก็กลุ่มไลน์นะฮะในจังหวัดเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังเจ้าของเฟซบุ๊กทันทีนะครับ
ซึ่ง นางสาวจีรวรรณนะฮะอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก จีจี้ไทยเลยเนี่ย ว่า
บอกว่ามีโจรโรคจิตลักชุดชั้นในผู้หญิงมาแขวนตามกิ่งสวนลำไยของตนเองนะครับ
ซึ่งอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านเชียงกลมอยู่ที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยนั่นแหละ
แล้วก็สำเร็จความใคร่จนเลอะเปื้อนกางเกงในแปดตัว ยกทรงอีกสิบสี่ตัว ทั้งใหม่แล้วก็เก่านะครับ
ที่แขวนตามกิ่งลำไยวันนี้เนี่ยนะฮะมาที่สวนมาเจอเนี่ยก็ทนไม่ไหวก็เลยเอามาเผาทิ้ง
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เป็นครั้งที่สองเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะฮะก็เจอสภาพแบบนี้เหมือนกัน
แต่ชุดชั้นในเนี่ยมีมากกว่าครั้งนี้มีเป็นถุง แล้วก็เป็นลัง นับแล้วเนี่ยหลายสิบตัว จึงเอามาทำลายทิ้งหมดเลยนะฮะไปเผาซะเลย อืม
จนมาเจอครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วคาดว่าน่าจะเป็นหนุ่มโรคจิตในหมู่บ้านหรือว่าบริเวณใกล้ เคียงที่ชอบลักขโมยกางเกงในผู้หญิงตามบ้านแล้วมาแขวนบนกลิ่งลำไยสำเร็จความใคร่ โห
น่าจะเป็นบุคคลที่อันตราย
จึงได้มีการร้องไปยังผู้ใหญ่บ้านนะครับบอกว่าช่วยติดตามหาโจรโรคจิตรายนี้หน่อย
เอามาดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อยแต่ตอน นี้ทำยังไงก็ยังหาตัวไม่เจอ อืม
คืออยากคำถามถามว่าใครจะได้กินลำไยส่วนนี้
มันไม่เป็นไรหรอก เป็นลำไยหัวกระโหลก
ไม่เป็นไร โอ้โหแล้วมันแขวน
แขวนแบบว่าจิตจริงนะแขวนระโยงระยางมาก
เหมือนเป็นเครื่องประดับเหมือนแบบสายลุ้ง
เป็นปุ๋ยหรือเปล่า อาจจะเป็นปุ๋ยหรือเปล่า
เขาเผานี่เสียดายนะโอ้โหแล้วสีแซ่บทั้งนั้นเลย
หรือว่าเขา ไม่หรือเป็นไปได้ไหมถ้าจะวิเคราะห์ แปดตัวนะคะ
ว่า คนที่โรคจิตคนนี้ผู้ชายคนนี้
อาจจะเอากางเกงในหรือชุดชั้นในของผู้หญิงมา
แล้วก็มาสำเร็จความไข้ที่ต้นลำไย
เพราะเห็นว่านี่เป็นลำไยหายทองคำ

คุณหนุ่มเหมาะการเล่าข่าวโรคจิตมากเลยค่ะ
อารมณ์ข่าวบ้าง ไม่ใช่

เขาอาจจะรู้สึกแบบมโนถึงลำไยหายทองคำแล้วเห็นรอบต้นลำไยเป็นน้องลำไยหรือเปล่า
เป็นไปได้ไหม แล้วพอเปิดแปะเปื้อนแปะเปื้อนปุ๊บก็ไปแขวนแขวนไว้ ไม่
ไม่หรอกก็คือคงจะหลบไปเพราะมันเป็นที่รับตา
แต่ทำไมต้องไปแขวนกิ่งลำไย กิ่ง มะม่วงก็ มี ก็ไม่รู้จะไปไว้ ไหนไงเรา
ก็มันก็ในสวนลำไยมันจะเป็นสวนมะม่วงทำไมเราก็เป็นสวนลำ

ผมว่าเขาต้องชอบลำไยหายทองคำ
เขาทำสถิติ ยอมมันเถอะพี่

มันก็คือนั่นแหละหลบเข้าไปอยู่ในสวนลำไย แขวนเป็นตับเลยเนี่ย
นี่ถ้าสมมุติมันหลบเข้าไปในสวนอื่นมันก็คงไปแขวนที่อื่นเหมือนกันนั่นแหละ

เออมันก็คงไปแขวนที่นั่นแหละ
ก็โรคจิตน่ะทำไงล่ะ

แต่ถ้าเกิดเป็นกางเกงชั้นในของคุณผู้ชาย

ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นต้นงิ้ว

เอ้ยมดดำเขาไม่เคยทำอะไรผิด

ยังหาตัวไม่เจอเลยขโมยสามรอบแล้วนี่สองรอบ
สองรอบ ถามมาว่าเมื่อกี้มีกางเกงในแล้วก็ยกทรงกี่ตัวนะคะ

แปดหนึ่งสี่ อ้าว
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์

มันก็แสดงอิทธิฤทธิมาเยอะไง

นี่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่เผาไปแล้วอะ

มีคนบอกคุณหนุ่มแอบเสียดายแทน

จะไปเสียดายทำไมเรา แรงกว่า
มาดูคุณพ่อสุดน่ารักกันดีกว่าโซเชียลก็แห่กันแชร์

ลงทุนแต่งผู้หญิง
เพื่อที่จะไปเป็นตัวแทน
เพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้ไหว้

เป็นคุณแม่สักวันหนึ่งเถอะ

บ้า เสร็จแล้วเพื่อเป็นตัวแทนนี่นะ

ในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

แต่เพราะเอิญแม่ก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยก็ไม่สามารถ

แม่ของลูกทั้งสองอยู่แม่ของลูกทั้งสองอยู่ไกล

ทำงานหาเงินให้ลูกทั้งสอง

วันนี้โรงเรียนจัดงานวันแม่แห่งชาติ

ก็ขอสวมบทบาทเป็นแม่ของลูกสักวันหนึ่งนะฮะ

ฟ้อนแบบว่า ฟ้อนฟ้อนแบบ หน้าทาบีบี ลอง
มากอะ เดอะมอลล์งามวงวาน
โนฉันไม่ได้ไปเดอร์มอล สวยที่สุด
เฮ้ยไม่ใช่นะ ใช่หรือเปล่า
เคยเห็น เมืองทองอะไรไม่ใช่
เร็วนี้หน้าทางจะไม่ใช่แน่ดิฉันไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ไม่ไม่ถ้าจริงเมื่อก่อนนี่เดี่ยวจ้ะ ไม่ ทราบ เหมียวประมาณไปด้วยกันเนาะ บางทีเราก็ไป บ่อยๆนะเราก็ ไม่ไป เดอะมอลล์นะเราไปที่ อื่น เออเข้าใจไหมมึงวกหน้าดูเลยนะ มึงนี่ไม่ เลิกไม่ ลา ตั้งหัวเสกเหรอเคยไปนะ อืม ไปกับพี่เหมียวเปล่า เรื่องนี้นะคะ ไม่ไป เดอะมอลล์ไม่ ไม่ โอเค โอเค หนูไปตั้งหัว เสง ไปไหมล่ะ

นี่ข่าวนี้คุณหลังจากที่มีข่าวว่า
น้องจ๋านัทถาวิรนุษย์นะคะแล้วก็เนยในโกจำเนี่ย
โพสต์ภาพเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอลเป็นเชิงโฆษณา

เขาก็ไปพบพนักงานสอบสวนที่เป็นเจ้าของคดี

โดยสาวเนยเดินทางมาก่อนนะคะไปพบกับสาวสอบสวนที่เมืองนนทบุรี

ข้อหาร่วมกันโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่งตัวเป็นแบบสุดฤทธิ์เลยนะ

โดนถ่ายรูปอยู่แล้วไงพี่ก็ต้องเต็มที่
ก็ได้ เดินทางไปพบ พนักงานสอบสวน เหมือนกันเกาะอก เลยนะเออ
พร้อมทั้งต้องทำอะไรบ้างรู้ไหมพิมพ์ลายมือ
ทั้งคู่ให้การสารภาพว่าเป็นคนโพสต์รูปคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริง
แต่ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้ดื่มแอลกอฮอล์
ที่ทำไปเพราะเป็นไลฟ์สไตล์

ให้ไปเสียค่าปรับที่สำนักงานคณะกรรมการ

อันนี้อีกคนมาก็แบบว่าใส่เสื้อปิดหมด

คือมันเป็นสถานที่ราชการไหม

ไม่รู้เนยกับแจมเนี่ยเนย แต่ว่าแจมไม่โดน

เอางงคุณผู้ชมรู้ ทำไมจะมามั่ว
เมื่อกี้เนยหรือแจมบอกมาหน่อยผมงงแล้วเนี่ย คือว่าคุณหนุ่มเขาต้องมั่นใจ

ไม่รู้แต่ผมว่านั่นน่าจะเป็นแจมเปล่าทำไม

แฝดเหรอ เฮ้ยไอ้หัวทองนี่นับไม่ได้หรอก

เราอาจจะไม่ได้เจตนาแต่ว่าเขาดูเขาดูเจตนา

พอเขาบอกว่าเจตนาเราไม่รู้จะทำ ไงก็ ต้องจ่ายขาย ของ

ตามเรื่องนี้มาสูงสุดคือห้าแสนโดนไปคนละสองหมื่นหรือห้าหมื่นเนี่ย

เขาก็ดูว่าโพสต์อะไรรุนแรงอะไรแค่ไหนยังไง

แต่สองคนนี้ก็เข้าไปหาก่อนเลย

คือโพสต์เครื่องสำอางมันได้เงินน้อยไงแต่ว่าโพสต์เหล้ายาปลาปิ้งนี่มันได้เงินเยอะไงเข้าใจคำนี้ป่ะ

กำลังดู จะให้รู้ให้ได้ว่าเนยหรือแจม
เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีข่าวนี้อีกนะฮะ

วนละจวนละอีกเดือนอีกเดือนนึงประมาณ ไม่หยุดแล้ว ทำงานจนวันสุดท้ายเลยไหมเนี่ยหยุดแล้ว เนยว่ะเมื่อกี้เนยเมื่อกี้

ชุดเดียวกันเลยป่ะ เนยเนยเนย เออก็ใช่ ไม่อย่างเวลาอย่างเงี้ยไปเนี่ยเอาเสื้อคลุมไปหน่อยไหม เออนะสถานที่ราชการเนาะ นิดนึง โอเค
นักร้องดังทำตัวเสื่อมเสพยาคารถ มากกี้ชุดแต่งงานสิบล้าน เดี๋ยวรู้กัน ถามจริง นักร้องดังทำตัวเสื่อมเสพยาคารถ อันนี้ไม่รู้ฉันดูข่าว
เรื่องของลูกสาวดิฉันนิดนึงนะคะตอนนี้ก็ท้องแก่เหลือเกินแล้ว
ก็สามสิบสามสัปดาห์แล้วจวนแล้วล่ะค่ะ
ก็เป็นนุ่มน้อยนะฝาแฝดกันเลยทีเดียวนะสองคน
ตอนนี้มีสองคนอ่าแล้วนะใกล้คลอดแล้วนะคะก็
คงไม่พ้นปลายสิงหาต้นกัญญานี้แหละ

ใช่ หน้าประมาณ นั้นน่ะ หน้า ประมาณนั้นน่ะจวนละจวนละ แน่นอน นี่นางก็ลงรูปนะฮะ ก็ใช่พี่ก็นี่แหละนี่ก็จวนแล้วครบแล้วใช่ไหมสามสามสัปดาห์
ให้เห็นนะตอนที่ออกกำลังกายอยู่
ก็เป็นน่ารักแล้วก็เขียนแคปชั่นนะบอกว่า
ตอนนี้ตั้งคันได้สามสิบสามสัปดาห์แล้วจ้าผ่านไปไวมากเลยจริง
ปลายเดือนสิงหานี้แล้วโอเค

ที่เราเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วจำได้ไหมฮะว่า

มีผู้หญิงคนหนึ่งนางร้ายคนหนึ่งเนี่ย
ขอเปลี่ยนคนร้องเพลงในละครนี้
ตอนนี้คุณตู่นันทิดาได้มีการออกมาพูดแล้วนะฮะ
บอกว่าคุณตู่นิดายอมรับเพลงทูทอคือน้องนะ
คือน้องเพลงลูกสาวตัวเองเนี่ยนะถูก
ร้องเพลงประกอบละครจริงแต่ไม่ซีเรียส
บอกเป็นศิลปินมีหน้าที่แค่ร้องเพลง
วอนอะไรที่หนอนน้ำใจได้ก็ควรจะต้องทำกันไป
ไปฟังเสียงพี่ตู่พูดเลย มีไหมมีไหม มี นี่

ร้องเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ตอนหลังก็มีเมื่อเมื่อเร็ววันนี้ค่ะประมาณสักเกือบเกือบสักเกือบเดือนที่ผ่านมา
คุณนรงวิทย์โทรมาเองเลยว่าพี่ครับอาจจะต้องเปลี่ยนเพลง

ไม่ทราบว่าเรื่องอะไรนะคะใครเล่นไม่ได้ถามเหมือนกันนะคะ
จริงแล้วก็คือไม่ ใครจะเล่นก็แล้วแต่ก็เป็นหน้าที่ของน้องเพลง
ที่เป็นเหมือนเขาเป็นศิลปิน ทำหน้าที่ร้องเพลงนะคะเท่านั้นเองนะคะ
พี่คิดว่าเอาจริงแล้วนะคะจริงไม่ได้มีเรื่องอะไรตรงนี้นะคะ
ส่วนเกี่ยวกับน้องตรงนั้นไม่ทราบและคิดว่าไม่น่าจะใช่
ที่คุณเจนี่พูดอย่างนั้นคิดแบบนั้นไม่ใช่นะคะ
น้องเพลงไม่ไม่ติดขัดอะไรค่ะไม่ติดขัดอะไรนะคะแล้วก็สบาย
อย่างที่พี่บอกค่ะว่าเพลงเขารู้อยู่แล้วว่า
เขาเป็นหน้าที่ที่เป็นผู้ร้องสื่อสารทำหน้าที่เท่านั้นเองนะคะ
เมื่อเมื่อมีผู้รับจ้างมาบอกให้เราร้องเราพอใจที่เราจะร้องร้อง

เราไม่มีอำนาจอะไรที่จะบอกว่าเอาฉันเอานั้นไม่ใช่

ก็ส่วนที่นักข่าวได้มีการถามเพิ่มนะครับ
ว่าส่วนที่หลายคนฟันทงว่าคู่กรณีคือคุณเจนนี่หรือเปล่า
ที่สั่งให้ถอดนะคุณตู่นิดาก็เลยบอกว่า
พี่คิดว่าเอาจริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรกับตรงนี้นะ
แต่ว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีที่ควร
และเป็นสิ่งที่รักษาถนนน้ำใจทุกคน

จริงแล้วทำตามอย่างที่เห็นสมควร

ไม่น่าจะใช่ที่คุณเจนนี่พูด
อันนี้คุณตู่เขาก็บอกมาแบบนี้นะฮะ
ก็คือละครก็คือน่าจะเป็นละครเรื่องเพลิงบุญนี่แหละ
ของคุณจ่ายศินีนะครับ
เจอคนมาว่าชุดเจ้าสาวนั้นราคา

มาบอกว่าราคาสิบล้านบอกอุ้ย

และคาดว่าเหมาะสมโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดสิบล้าน

ทั้งกี้แล้วก็พี่ป๊อกไม่ได้พูดเรื่องราคา

ตัวกี้ยังไม่รู้เรื่องราคาเลย

มันจะทำด้วยอะไรวะพี่ ไม่มีบ้างไม่มี
เขาบอกว่าแล้วมันต้องมีอีกหลายชุดนะ

แล้วก็ตอนนี้ได้ชุดเดียวคือชุดในพิธีตัดเค้ก
ก็คือชุดปาร์ตี้อะเนาะตัดเค้กอ๋อก็ชุดสวยๆวิววิววิวอย่างงี้ใช่ไหม

แบบว่าไม่ได้แบบฟูปากเยอะเนี่ยเราก็ไม่ได้ชอบแบบนั้น
แล้วก็อยากให้มีเซอร์ไพรส์ไปเห็นวันงานเลยละกัน
เธอก็บอกอย่างนี้นะฮะชอบตอบอย่างนี้
เราคิดเยอะแล้วก็ปวดหัวกับเรื่องชุดมาก

ด้วยความที่กี้ไม่ได้มีสไตลิสต์แบบเป๊ะและค่อนข้างจะใส่อะไรก็ได้
พอไปลองก็สวยหมดทุกชุดชอบ

เอาแพงแบบว่าสุดเลยนะ
ซึ่งแบบว่าก็น่าจะประมาณสักสองล้านอะไรอย่างนี้

มันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากมายหรอก

ใช้ผ้าแบบไหนปักถึงขนาดไหนอะไรยังไง

นี่สองสามแสนก็สวยแล้ว

ไม่ใช่กล้องปิยะนะ

เสพยาคารถนักร้องดังทำตัวเสื่อมนะฮะ
เล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดแห่งหนึ่งแถวอีสานนะครับ

เล่นจบแล้วคงจะเสี้ยนหนักนะฮะ

ที่หลายคนชื่นชอบในน้ำเสียงอันไพร้อเพราะพริ้ง
แล้วก็รีราการเล่นที่แบบมันเหลือเกิน

แต่อย่าลืมนะครับว่าคนก็ยังเห็นอยู่
น่าจะอดใจรอไปทำตัวต่ำตมให้มิดชิด

ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ทุกวันจะดีมาก
ถ้าเลิกซะยาเสพติดเนี่ยเพราะเสพไปก็มีแต่เสียกับเสีย
ไม่มีประโยชน์อันใดเลยโชคดีคราวนั้นเสพยาในรถตำรวจไม่เจอ
นะฮะรอดไปนะคะถ้ายังไม่เลิกเสพคราวหน้าไม่แน่
อาจซวยของแท้เสียวแท้จริง
จะโดนลากเข้าคุกติดติดคุกหัวโตหมดอนาคตนักร้องดัง
อันนี้ผมไม่รู้เป็นใครนะแต่ผมอ่านตามข่าว
เดี๋ยวก่อนคุณอ่านไม่เว้นวักเสพยาในรถตำรวจ
เสพยาในรถเออเนี่ยขอโทษพอดีพอดี

คราวนี้ โชคดีคราวนั้นเสพยาในรถตำรวจ ถ้าเขาไม่ได้เป็นวักให้คุณ
เขาเว้นวักให้คุณผิดใช่ไหม เสพ ยา โชคดีคราวนั้นเสพ ยาใน รถ
ตำรวจ ไม่เจอ ก็รอดไป ตำรวจเนี่ย
แต่เขาเขียนมาติดกันไง ไอ้ที่เรา ต้องพิมพ์ให้มันแยกแยกให้ผมหน่อยนะเออฉันชอบฉัน ชอบ
นี่หัดมีเซนต์บ้าง ไม่มีพี่ผมอ่านแบบผมอ่านตามเวลา

ต้องรีบอ่าน แต่เขาบอกว่าเป็นนักร้องผมยาวพี่หนุ่ม

เดี๋ยวเขาก็ตามมากระ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ

ที่เพิ่งส่งปืนหน่อยป่ะ ไม่รู้ไม่รู้ใคร
นี่ไม่รู้เลยครับไม่รู้แต่มีรถสปอร์ตสีแดงอะ

ทุกครั้งเวลาไปภาพแบบดำเขาจะเป็นแบบใกล้บุคคลในตัวจริงไงคะ
ผมประมาณแค่นี้แหละที่เป็นลอนหน่อยนะ
ใครก็ไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้

กุ๊บกิ๊บนี่ก็แบบว่าไปเที่ยวภูเก็ตทริปนี้นะ

โพสต์รูปนี่นี่ให้ดูนี่ลูกหนึ่งนะ

บมาแซ่บเวอร์ นี่เห็นแม่อย่างนี้นะเป่าเปาก็มี

นี่นะลูก รู้มุมกล้องจริง

ให้นมเหรอ ให้นม เขาจะให้ทุกที่เลย แบบว่าน้องหิวเขาจะมีชุดกระโจมส่วนตัว เออเออเออเออ เออมันต้องมีกระโจม มีมีมีที่ก็มีผ้าคลุมอย่าง

การให้นมลูกก็ให้นมลูกปกติอะ

แต่ถ้าลูกกินไม่เป็นไร อันนั้นไม่

นี่ฉันเห็นข่าวลือของเธอน่ะ

จดทะเบียนตั้งก่อนที่จะเปิดเผยตั้งนาน

นี่บอกสิบล้านเอามาช่วยสังคม ไม่ถึงไม่ ไม่ไม่ไม่ถึงสิบล้าน

เอามาฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมค่ะ

ดิฉันว่ามันไม่มีหรอกมันไม่ถึงหรอก

ฉันบอกขอบอกเลยต่อให้ปักเพชรอะไรไงก็ตามนะว่า

เพราะว่าทางคุณป๊อกเองเนี่ยเขาก็อยู่ในตระกูลเหมือนแบบเศรษฐีนะครับ
คนก็เลยไปโยงใยว่าโอ้ชุดแต่งงานให้มากกี้เนี่ยเป็นสิบล้าน
ซึ่งจริงแล้วความเป็นไปได้มันไม่มีหรอกอย่างนั้น
แต่ชุดชั้นใน๑๐ล้านมี
อ๋อที่ไปแขวนอยู่ต้นลำไยนั่นเหรอ
เงินเขาจะใช้เท่าไหร่ก็เรื่องของเขาค่ะ
ชุดชั้นในปักเพชรพลอยสิบล้านใส่แล้วมันไม่ตำเหรอพี่
ไม่ตำสิแหมเขาก็ไม่ได้เป็นโง่มาปักให้มันตำ
ยังไงมันก็ลองมันก็คือเป็นชุดชั้นในเนี่ยแล้วก็แทนที่จะปักแบบว่า
พลอยของของปลอมใช่ไหมเขาก็ปักเป็นของจริงเลยเป็นเพชรเป็นพลอยอะไรอย่างนี้เลย
ลูกน้อยของคุณหนุ่มนะคะเด็กน้อยเล่นตุ๊กตาอะไรคะ
ไม่รู้แต่ว่าชอบดูรูปตุ๊กแก่
นางชอบตุ๊กแกนางชอบตุ๊กแกจิ้งจก

เนี่ยดูดิเนี่ยนั่งฟังเพลงนี้ร้องได้ด้วย
เหมือนกันที่ไหน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวถึงกินตับ คนไหนนอน ตุ๊กแกอยู่ในบ้านเหรอ
ไม่หลับ ตุ๊กแกกินตับ เสียเถิดเอาไว้ เห็นไหมล่ะ
ดีเลนิดนึง อุ้ย

เป็นคนชอบตุ๊กแกชอบจิ้งจกชอบอะไรอย่างนี้เขาไม่ค่อยกลัว
แล้วก็จะดูเนี่ยไอ้ตุ๊กแกตอนแรกดูกบตัวใหญ่กระโดดกระโดดอย่างนี้
แล้วก็ถามป๊าป๊านี่ตัวอะไรบอกกบสักพักไปกดตุ๊กแก
แล้วนางก็เนี่ยร้องเพลงดูตุ๊กแก จระเข้จระเข้ชอบหมด
ชอบจนกระทั่งเนี่ยเพลงเมื่อกี้ทำให้ลูกสาวผมเริ่มกลัวตุ๊กแก
เพราะว่าถ้าเด็กคนไหนมันนอนดึกตุ๊กแกจะไปกินตับ
นางก็เลยตกใจเพราะนางนอนดึก

ที่ถูกคุณเอสหรือนายเอสเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวติดตามได้นะครับกับคุณจอมขวัญนะฮะในถามตรงๆนะครับ
ส่วนพวกเราก็ข่าวที่เต็มด้วยสาระ

พรุ่งนี้บัวรอยใครอยากจะกิน
นะ บัวลอย ฮะ เออนะลาไปก่อนนะ ครับ สวัสดี ครับ นี่พูดคุณม้า ม้ามด ม้ามดเมย์ วันนี้ม้ามด เมย์มา สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ใคร ม้ามด เมย์ สวัสดีค่ะ